มาดูเรื่องของการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวชาวจีน
ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยกันบ้างนะครับ
ซึ่งข้อมูลล่าสุดนั้นก็เป็นของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
โดยในข้อมูลนั้นก็ระบุนะครับว่านักท่องเที่ยวจีนที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับ
ก็จะใช้จ่ายอยู่ที่วันละประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ
ซึ่งค่าใช้จ่ายนั้นเฉลี่ยแล้วที่จะเข้ามาอยู่ในประเทศไทย
จะใช้เวลาอยู่ท่องเที่ยวประมาณสัปดาห์นิดๆนะครับ เจ็ดจุดแปด วัน หนึ่ง วัน ห้าพันห้าร้อย บาท
ดังนั้น เจ็ดจุดแปด วันก็ประมาณ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท หรือ เจ็ดพันแปดร้อย หยวนต่อคน
ซึ่งเงินที่เข้ามาใช้จ่ายก็มีทั้งค่าที่พักค่าอาหารช้อปปิ้งไปสปาชมเมืองนะครับ

แต่ว่าสถิติของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนที่นำขับรถแล้วก็ข้ามแดนเข้ามาอันนี้
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังไม่ได้มีการเก็บสถิตินะครับ
รวมไปถึงผู้ที่นำรถบ้านที่ข้ามแดนเข้ามาอย่างประเทศไทย
อันนี้ก็ยังไม่มีการเก็บสถิติว่ามีค่าใช้จ่ายมากน้อยเท่าไหร่นะครับ
นี้ไปดูกันบ้างว่าชาวจีนนั้นเขานิยมไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ
นี่ก็คือทวีปยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวจีน
อันดับที่หนึ่งก็คือแน่นอนครับเป็นทวีปเอเชีย
ซึ่งก็รวมถึงทั้งในจีนเองด้วยมีการท่องเที่ยวในประเทศนะครับ
ตัวเลขก็อยู่ที่ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสี่ ครับ
ไปที่ที่สองนะครับนั่นก็คือทวีปอเมริการ้อยละ สามจุดหนึ่ง ครับ
ส่วนไปทางทวีปแอฟริกานะครับทวีปแอฟริกานั้นร้อยละ
แล้วก็ไปที่ยุโรปนะครับ ยุโรปนั้นก็จะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดห้า ครับ
นี่เป็นลักษณะของกลุ่มผู้ที่ร่วมเดินทาง
ว่าผู้ที่เดินทางนักท่องเที่ยวนี้แบ่งออกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ลักษณะของกลุ่มผู้ร่วมเดินทางไปต่างประเทศ
ก็จะไปเป็นครอบครัวแล้วก็เอาลูกไปด้วยเนี่ยร้อยละห้าสิบสี่นะครับ
แล้วก็เดินทางไปกับญาติพี่น้องก็ประมาณร้อยละสี่สิบ
จะเห็นว่าเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนฝูงจะอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบ
และจากนั้นครับก็เป็นคู่รักที่จะไปก็ร้อยละยี่สิบหก
แล้วก็เดินทางเดี่ยวคนเดียวนั้นร้อยละ สิบหก นะครับ
ไปดูจุดประสงค์ในการเดินทางของคนจีนกันบ้างนะครับ
ว่าเดินทางด้วยจุดประสงค์อะไรบ้างนะครับ
ก็คือเป็นจุดประสงค์ในการเดินทางนะครับ
การเดินทางไปพักผ่อนก็ร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด นะครับ
แล้วก็เดินทางไปเพื่อเป็นการช้อปปิ้ง อันนี้ร้อยละ
แล้วก็การเดินทางไปเพื่อเยี่ยมญาติหรือว่าเพื่อนฝูงอันนี้ร้อยละ หกจุดแปด
แล้วก็อันสุดท้ายครับการเดินทางไปเจรจาธุรกิจนั้นอยู่ที่ร้อยละ หกจุดสอง นะครับ
ซึ่งจากสถิติในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปรากฏว่า
ส่งออกนักท่องเที่ยวไปทั่วโลกนั้นประมาณ หนึ่งร้อย ล้านคน